คุณยายใหม่ค่ะอาศัยอยู่ตัวคนเดียวนะที่บ้าน
หนำซ้ำสุขภาพแกก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ก็เลยทำให้คุณยายใหม่ต้องทำงานหาเงินหาเลี้ยงชีพด้วยตัวตัวเองเลย
ด้วยการมานั่งขายของอยู่บนสะพานลอยนะคะ

เขาให้เราเกิดมาเราก็สู้สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน
การใช้ชีวิตยายก็ลำบากมากมากที่สุดกับการป่วยกับการป่วย
พอพ่อออกจากทหารเรือก่อนเกษียณ

ปอดรักษากันไปอยู่มาแปดปีแกก็เสีย
พอมาแม่แม่ก็ป่วยอีก
โรคชราเนอะก็พาแม่กันออกมาหาเช่าบ้าน
ก็ขายอาหารตามสั่งหน้าบ้าน

เราไม่มีเวลามากด้วยตอนนั้นยายทำงาน
เป็นแม่บ้านบริษัทก็มาขายตอนเย็น
ทุ่มสี่ทุ่มบางวันก็เที่ยงคืน
ก็พออยู่ได้สองคนไม่ถือว่าลำบากมาก
แต่ก็ชีวิตก็ไม่ได้ดีมากแค่พออยู่พอกิน
ยายเป็นเชื้อราในปอด

เพราะว่าของมันอยู่ในปอดมันเป็นแล้วหายาก
เป็นเชื้อราจนกระทั่งป่วยเข้าโรงพยาบาล
ยายก็มานอนอยู่บ้านเนี่ยปีกว่าเกือบสองปีนะ
ปีแรกติดไอ้เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปไหนไม่ได้เลยนะ
ความที่ตัวคนเดียวเนี่ยถือว่าการใช้ชีวิตยายก็ลำบากมาก
มากที่สุดกับการป่วย

มันได้ลมไงไปนั่งขายตลาดนัดโอ้โห

เดินขึ้นสะพานลอยก็นั่งหอบ

แต่ถามว่าสังขารไหวไหม

เดินตัวเปล่ายังหอบเลย

ทำไงได้ดีกว่าไปเบียดเบียนเขาเนอะ
กล่องนึงเนี่ยยายได้กำไรไม่กี่บาทนะ

จ้า ประเดิม หนูซื้อถั่วไหมลูกสามสิบห้า

ยังไงยายต้องขายให้ได้ว่า
วันนี้หนึ่งร้อยบาทก็ยังไม่ได้ใช้นะ

ยายจะกินข้าวคือต้องขายให้ได้สองร้อย
แต่เดี๋ยวถ้าไม่มีฝนยายก็ลงโดนัทขาย

คนแบบบางคนไม่ต้องกินข้าวเลยไง

แต่ว่ามันเก็บได้อะสองวันสามวันยังไม่เป็นไรป่ะ
คิดแล้ว คิดเหมือนกัน
คิดคิดไว้เผื่อตัวเองเหมือนกัน
แต่คิดว่าถ้าตายก็ขอตายนอกบ้านไม่ตายให้เขาเดือดร้อน
เมื่อปีหกสามน่ะจะไม่อยู่แล้ว
ไม่มีที่อยู่เจ้าของบ้านเก่าก็ไล่เนอ
แต่เราก็ไม่ว่าเขาหรอกบ้านเช่าเขาเขาก็อยากได้เงินเนอะ
เราก็ไม่มีให้เขาจะเป็นปีเลยอะ
ไม่มีให้เขาเลยช่วงนั้น ลำบากมากเลย
ฝนด้วยแล้วก็มาเจอโควิดอีก
อย่าคิดเรื่องตายแม้แต่นาทีเดียว
อย่าคิดเพราะทุกอย่างมันจะผ่านได้
เหมือนกับเขาท้าทายทดสอบชีวิตเราอะ
เขาให้เราเกิดมาเราก็สู้สู้ไปก่อน

อย่าคิดเรื่องตายแม้แต่นาทีเดียว
เท่าไหร่นะคะแต่เราสองคนและทีมงานตลอดข่าวเป็นกำลังใจให้กับคุณยายใหม่นะคะสู้ๆนะคุณยายนะสำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนสินค้าของคุณยายนะคะสามารถโทรไปสอบถามคุณยายกันก่อนได้เพราะว่าคุณยายเนี่ยขายหลายที่มากๆเลยนะคะโทรถามว่าวันนี้คุณยายจะไปขายบนสะพานลอยตรงไหนอะไรยังไงได้เลย
เราให้เบอร์โทรศัพท์คุณยายเอาไว้นะคะ
ถ่ายหน้าจอไว้นะคะเผื่ออยากจะไปอุดหนุนคุณยาย